ช่วงใกล้ปีใหม่เนี่ยนะคะก็จะมีแบบนี้ค่ะเกิดขึ้นเยอะมากจริงคือดื่มเหล้าเยอะมาก
จนไม่สามารถควบคุมสติอารมณ์ของตัวเองได้นะคะเหตุการณ์นี้ก็ทำให้คนที่พบเห็นตกอกตกใจ
นึกว่าเกิดเหตุฆ่ากันตายขึ้นแต่จริงแล้วคือคนเมาเหล้าหนักมากสามคนค่ะ
อะดูภาพนี้หน่อยคุณผู้ชมค่ะ เห็นไหม แล้ว มันแล้วนิ่งแบบนี้ค่ะโอ้ นิ่งเลยนิ่งอยู่ใน บ่อเลย
แล้วมีอยู่สามคนคนเห็นก็ตกใจอุ้ยตายเกิดเหตุฆาตกรรมกันเกิดขึ้นหรือเปล่า ครับ
แต่จริงแล้วคือคนที่เมาเหล้าหนักมากๆสามคนนะคะตามข่าวเนี่ยเรียกแบบนี้เลยนะคะ
ว่าจุดจบสายคอแข็งก็ดื่มกันตั้งแต่เช้ายันตีสามสภาพก็เลยเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม
โอ้โหเกลือนเลย เกลือนเลยเกลือนเลยคือประเภทแบบว่าไปนอนในที่ที่ดีไม่ได้อะค่ะ
อันนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่ากินทิ้งตัว โอ้โห จบอยู่ตรงนี้เลย นะคะ ครับ
คือคนงานสามคนนี้เนี่ยเจ้าของฟาร์มแพะเนี่ยเขาเล่าบอกว่าก็มาทำงานแล้วก็ดื่มเหล้าขาวฉลองไปด้วย
ทำงานไปดื่มไปพอตอนเย็นเนี่ยนะคะก็ไปขนแพะกันเสร็จงานเจ้าของงานเขาให้เหล้ามานะคะ
สองขวดก็ดื่มกันเกลี้ยงเลยแล้วก็ไปซื้อเพิ่มอีกสามขวดด้วยขวดใหญ่ใหญ่นะคะ
ตกใจนึกว่ามีคนฆ่ากันตายพอไปดูใกล้ๆโอ้โหนี่คือสภาพของคนที่เมาหนักมาก
ก็เห็นแบบคนงานนอนอยู่ผมนึกว่าเขาฆ่ากันตายอะไรอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตกใจผมก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้ครับ
ก็ตามหายก็ก็ก็สภาพก็เห็นเห็นนะครับ ที่นอนอยู่ในท่อนะครับ
ถอดเสื้อผ้าหมดเลยครับเสื้อผ้าไม่ใส่
ขายมาก็อีกอีกคนนึงก็ไปซื้อเหล้ามาอีกเหล้าขาวขวดหนึ่งอีกมากินอีก
เขาก็กินเรื่อยครับทีนี้กินเรื่อย
ก็น็อกไปเลยครับน็อกไปเลยสภาพคือไปไหนไม่ได้
กันแล้วครับ แต่ก็กินเหล้ากินเหล้าเหมือนเดิมครับกินเหล้าทุกคนเหมือนเดิมครับ
ครับใช่ครับต่างคนต่างทำงานอะไรอย่างเงี้ย